เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้นึกว่าในหนังแก๊งจีนเทาเขาบอกระบาด
ครับ ยกพวกถึงขั้นมีอาวุธสงครามก็มาอุ้มตัวคนจะไปเรียกค่าไถ่
มันเกิดอะไรขึ้นมีกล้องวงจรปิดด้วยลองดูค่ะ
เฮ้ยมากันแบบเนี้ย อาวุธสงครามมาเต็มมือ ฮะ
แต่ละคนแต่งตัวมิดชิดใส่ชุดเนี่ยแต่ละคนโอ้โห
แขนขายาวทั้งสีดำบ้างสีเทาบ้างสวมหมวกปิดบังใบหน้า
ใส่หน้ากากอนามัยลงจากรถแล้วคุณ
รู้ไหมนี่ตลาด ลงมาเปิดประตู ฮะ
ถือปืนออกมาท่งทงทงทงเขานึกว่าถ่ายหนังแต่ไม่ใช่นะคะ
เขาบอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้ผู้ชายสี่คน
เข้าไปจี้ชิงตัวพนักงานคนหนึ่งเนี่ย
เดินเข้ามาแบบนี้ค่ะ เข้ามาอย่างนี้ค่ะ
แล้วเอาปืนมาจ่อเขาข่มขู่เขาไม่
ให้เขาส่งเสียงเอะอะโวยวายแล้วร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วไม่ให้หลบหนีด้วย คนถือปืนพกสั้นอีกสองคนเข้าไปค่ะ ครับ
แล้วจะใช้กุญแจมือเนี่ยมัดเหยื่อพาออกจากร้านออกไป อืม
อู้เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มนะคะประมาณสองทุ่มห้าสิบ
ของวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา มีรายงานแบบนี้ว่าคนร้ายเนี่ย
เขาเรียกค่าไถ่ด้วยนะคะไปที่ญาติค่ะของคนที่ถูกจับไป
สองถึงสาม ล้านบาทแต่ล่าสุดผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในคลิปกล้องวงจร
คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยถูกลากออกไปแล้วนะคะ
ใส่กุญแจมือถูกลากออกไปแล้วเขาบอกว่าถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
เพราะไม่ใช่เจ้าของร้านและเป็นการอุ้มผิดตัวคุณคิง
อุ้มผิดตัว ฮะ อุ้มผิดตัว แต่จะใดๆแล้วผิดตัวหรือไม่ผิดตัว
มันไม่ควรเกิดนะ น่ากลัวมากถือปืนมาแบบนี้แล้วอุกอาจมากนะครับ
ใช่ค่ะมันมีรายงานมาแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเจ้าที่ท้องถิ่นบอกว่า
จังหวัดท่าขี้เหล็กเนี่ยของเมียนมา พูดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
มีการออกติดตามจับกลุ่มคนร้ายเพราะเป็นการก่อเหตุอุกอาจกลางเมืองแล้ว
ไม่ได้ครั้งแรก เขาบอกว่าทำมาหลายครั้ง อืม
วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาเคยมีเหยื่อที่เป็นผู้ชายนั่งขายของอยู่หน้าร้าน
ก็ถูกคนร้ายที่คาดว่าเขาคาดนะน่าจะเป็นกลุ่มคนเดียวกัน
บุกเข้าไปอุ้มตัวแล้วจนตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมผู้ชายคนนั้น

ใช่แล้วค่ะส่วนสาเหตุที่มีการอุ้มเรียกค่าถ่ายแต่ละราย
เขาบอกว่าเกิดจากหลายกรณีอย่างเช่นการปล้นครับ
ปล้นจะหาเงินจากคนที่มีตังค์หรือคนรวย
หรือจะมีเรื่องของการทวงหนี้การพนันที่ติดค้าง
กลุ่มคนก่อเหตุเขาบอกว่าเป็นกลุ่มคนจีนที่รวมตัวกันเป็นแก๊ง
ประกอบธุรกิจสีเทาอยู่ในพื้นที่ท่าขี้เหล็กค่ะ
ช่วงก่อเหตุมีการสื่อสารกันด้วยภาษาจีนด้วยค่ะคุณคิง
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยมีการสอบถามกันไป
หลายคนบอกว่าไม่กลัวต่อการก่อเหตุของกลุ่มแก๊งนี้นะ

ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับคนรวยๆเป็นหลัก
ฉะนั้นชาวบ้านทั่วไปที่อยู่ห้างร้านตลาดต่างๆ
เขาใช้ชีวิตกันตามปกติคุณคิง
โอ้โหแต่ว่ามันก็รู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่ดีนะครับ

แล้วคนทำมาหากินถ้าเป็นเจ้าของร้านใหญ่ๆหน่อยเนี่ย
เขาจะกล้าเปิดร้านทำมาหากินเหรอ?

ผมว่าทุกเมืองทุกประเทศมันต้องมีกฎหมายสิ